มาดูรวมอสรพิษกันหน่อยนะคะ
งูค่ะมาให้เห็นอีกแล้ว

ตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่

นี่มันแอร์แล้วปรากฏว่าแอร์เนี่ย
มันเป็นรังของงูไปแล้วค่ะ

งูเขียวนับไปนับมาสักประมาณห้าตัว

หรือเป็นเพื่อนงูที่นัดสังสรรค

ไม่ใช่สิในเครื่องแอร์เลย

ในตัวแอร์เลยอะ ค่ะ เออ ก็นอก บ้านมันร้อนไงคุณ ได้เหรอ?

ไม่แน่ใจว่าครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าของบ้านเล่าให้เราฟังบอกว่า

ตอนแรกนึกว่าผีหลอก ใช่ไหมผีช่องแอร์อย่างนี้เหรอ?

แบบนี้ทุกคืนนอนไม่หลับจริง

ปรากฏว่างูเขียวเนี่ยค่ะ

เหรอคุณ อัดแน่นกันเลยทีเดียว
แล้วคิดดูนะน่าตกใจน่าสยองแค่ไหน

สุดท้ายก็ตีงูเขียวตายจนหมดเลยนะคะ

ไอ้งูเนี่ยไม่ใช่เจอในชักโครกเท่านั้นนะ
แต่งูเนี่ยมันอยากอาจจะไปอยู่ในช่องแอร์แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น เขาตีตายหมดเลยเหรอ?
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านได้ยินเสียงตะกุกตะกักแบบนี้ในช่องแอร์ของท่านเนี่ย
ไปดูนะคะไปเช็คนะคะ มีอีก ไปดูงูเอ่อ อ้าวยังไม่หมดใช่ไหม ฮะ
ฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะเขาบอกว่าเป็นงูเหลือมมองเห็นไหมมองเห็นไหม
บนขื่อบ้านที่ประจำของงูเหลือมคืออยู่บนขื่อแต่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเหมือนกันนะคะ
ยาวกว่าสี่เมตรเนี่ยเลื้อยอวดโฉมอยู่บนขื่อเนี่ยแหละค่ะแต่เจ้าของบ้านเขาไม่ต้องการ
คือเจ้าของบ้านไปนั่งอึอยู่อะ เอออยู่ในห้องน้ำแต่มันอยู่บนคือ อืม
เทศบาลตะบนท่าข้ามก็ต้องมาช่วยละค่ะหลอกล่อต้องใช้วิชัยหลอกล่อนะ
หลอกล่ออยู่ครู่เดียวเท่านั้นแหละก็คล้องคอดึงตัวลงมาได้
แล้วเอาใส่ถุงปุ๋ยไปคืนธรรมชาติ
เจ้าของบ้านก็บอกเจอกลางดึกค่ะ
ตื่นเข้าห้องน้ำกลางดึกเปิดไฟเท่านั้นแหละอื้อหือ
ทุกอย่างหายเกลี้ยงเลยรีบโทรศัพท์หากู้ภัยออกเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ของคุณว่าไปแล้วผมพาไปหาพี่ณเดชน์หน่อย ไหนณเดชน์
ณเดชน์เสื้อฟ้าๆเนี่ยณเดชน์ไม่ใช่ชื่องูนะณเดชน์ เขาชื่อณเดชน์ ไม่ใช่ดารา เขาเป็นหัวหน้าชุดชำนาญการจับงู นี่นี่นี่นี่พี่ณเดชน์เป็น ณเดชน์ด้วยเหรอ ไม่ใช่คุกิมิยะ ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้คือเอาอะไรล่อ

กำลังหลอกล่องูเป็นงูเห่าตัวใหญ่สักประมาณ
เมตรเลยนะเขาเจ้าของบ้านเขาแจ้งมา
มันไปอยู่ในตะข่ายในสวนผักเขานี่แหละ
พี่ณเดชน์เข้าไปใกล้งูเห่าตัวนี้กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่เสียงขู่ฟ่อฟ่อเนี่ยนะฮะ
คือเขาก็เลยต้องมีการเอาผ้าที่พื้นเนี่ยนะมาเรียกความสนใจให้กับให้กับงูก่อน

แล้วก็เอาบ่วงคล้องจับงูเห่าได้สำเร็จพี่ณเดชน์เก่งมาก
เดี๋ยวก่อนคือพี่แกนิ่งมากเลยอะทำทุกอย่างแบบ เป็น จังหวะไม่ได้รีบไม่ได้เร่งไม่มีการลนอะไรเลย ใส่ถุงมือด้วย นี่นี่นี่โอ้ยตำแหน่งนี้ได้มาเพราะฝีมือนะฮะ หัวหน้า ชุดชำนาญ เอ อ
การจับงูนะครับนี่ฮะนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าไม่พลาดนะงูเห่าตัวใหญ่ขนาดนี้แน่นอนครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะ คือไม่ได้อยากเห็นณเดชน์นะแต่อยากรู้ว่าบ้านเลขที่อันนี้อะไร
ก็เลยไปจดไปจดบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งที่พี่ณเดชน์ไปจับงู
นอกจากไปดูการจับงูแล้วก็ไปดูบ้านเลขที่ด้วยเพราะอีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้ว